นี้ฝนตกแล้วก็ต้องระวังสัตว์มีพิษ
บรรดางูเงี้ยวเขี้ยวขอก็ต้องระวังนะคุณ
ใช่ค่ะ มันจะเข้ามาที่บ้านเรานะฮะแล้วมันไม่รู้เนี่ย
เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเข้ามาอยู่ส่วนไหนของบ้าน
ใช่ปกติดิฉันเคยได้ยินแต่ผีช่องแอร์

นี่เจ้าของตามเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้ไปจับนะครับ
นี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็มาถึงบ้านที่เกิดเหตุนะครับ
เลขที่๑๒๕หมู่สิบสามเขตตำบลร่องคำ
อำเภอร่องคำจังหวัดกรสินคุณ
ครั้งแรกหน่วยกู้ภัยอโศกร่องคำ
เจองูเขียวหนึ่งตัวในช่องแอร์

ใช้เวลาในการจับเจ้างูเขียวในช่องแอร์ประมาณยี่สิบนาที

งูเขียวตัวนี้ยาวประมาณหนึ่งเมตรยี่สิบเซนติเมตร

เขาแจ้งว่ามีงูอยู่ในช่องแอร์
เจ้าของบ้านเห็นจะเลยว่ามีงูอยู่ในนั้น
ทีนี้เจ้าของบ้านทำยังไงล่ะคุณ

แล้วมันก็เลื้อยออกมาจากช่องแอร์

เจ้าของบ้านก็รู้แล้วโอ้งูออกไปแล้วโล่งใจ
แต่สักพักหนึ่งเจ้าของบ้านเห็นอีกแล้วคุณ
มันมีงูอยู่ในช่องแอร์อีกตัวนึง
ตายแล้วว่ะเจ้าของบ้านบอกแบบนี้ทำยังไงดี
ฉันก็เลยต้องเอากระดาษกาวกระดาษเทปเนี่ย

ให้งูมันออกมาคุณเจอตัวเดียวก็หล่อนแล้วนะ

ใช่ฮะก็เลยช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะฮะ
กระดาษกาวปิดช่องแอร์ไว้ก่อนนะครับ
และตอนเช้าถึงจะเรียกเจ้าหน้าที่เข้ามาช่วยนะฮะ
นี่คุณคืองูมันเข้าไปตามช่องแบบนี้ใช่ไหม

นี่ ไม่ว่าจะเป็นท่อระบายน้ำแอร์
หรือว่าไอ้ที่เราเดินสายไฟไว้ใช่ไหม

เจ้าของบ้านบอกโอ้โหตอนแรกเจอตัวเดียวแล้วก็ตกใจแล้วนะ

พอมาเจออีกตัวเนี่ยโอ้โหฉันตกใจใหญ่เลย
แล้วก็ตอนนี้ฉันก็ไม่รู้นะคุณ
คุณป้าเล่าให้ฟังฉันก็ไม่รู้นะ
ว่ามันจะมีอีกหลายตัวหรือเปล่าเนี่ย
ต้องให้ช่างมาถอดแอร์ออกถอดท่อออกนะครับ
แล้วก็ตรวจสอบตามพื้นที่ต่างในบ้านด้วยนะครับ
ทีนี้ครับสรุปแล้วในบ้านนี้มีกี่ตัวรู้ไหมคุณ

เจ้าหน้าที่มาจับได้ทั้งหมดห้าตัว
มากันเป็นครอบครัวเอ๊ะเดี๋ยวนะคุณสุดสกุล ครับ

มันก็เกี่ยวพันกับเลขห้าอีกนะครับ

เออคิดในทางที่ดีสงสัยงูเนี่ย
มันมาให้โชคมันมาให้ลาบนะฮะ
แต่ว่าเราก็ต้องระวังนะในช่วงนี้ฝนตกนะฮะ
งูมันก็สามารถเลื้อยเข้ามาอยู่ในบ้านเราได้นะครับ
ต้องระมัดระวังเพราะมันมาหาความอบอุ่นด้วยนะคุณนะ
ใช่ค่ะบางทีต้องระวังมันจะเข้าไปในห้องเครื่องของรถ
บางทีรถมัน อุ่นใช่ไหมมันก็ไป มุดอยู่ในนั้น เออ ใช่ฮะ
คนก็ถึงว่าต้องไปตามแล้วไปดูทะเบียนรถอะไรกันเนี่ยนะคะ
แต่มาอยู่ในช่องแอร์แบบนี้น่ากลัวมากนะ